วันเกิดฝ่ายหญิงที่ผ่านมาหวานมาก

ถัดมาเขาจัดงานวันเกิดคุณผู้ชมนะคะ

ไม่ค่อยเห็นความเคลื่อนไหว ของ แฟนหนุ่ม คนนี้คุณนิกไง หล่อมากนะคะแฟน เขาหล่อ จังเลยเนาะอืม
เพราะจริงแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาไม่อยากให้หวือหวาอะไรมากรักครั้งนี้นะคะ
อีกอย่างฝ่ายชายก็เป็นคนนอกวงการอยากให้มีพื้นที่ส่วนตัวค่ะ
แต่วันเกิดวันพิเศษแบบนี้นะคะโอ้ไม่ต้องพูดเรื่องนี้คุณผู้ชม
คือหวานใจงานดีมากนะคะ
ดาราเออเพื่อนก็ต้องอยากถ่ายรูปด้วย
แท้เนี่ยค่ะก็คือไม่ได้โดนลุมกอดลุมหอมเหมือนกับแฟนเขา

เรียกว่าชีชอบแบ่งปันจ้ะ

สนุกสนุกขำค่ะ

ถ้ากล้าก็มาลองดูลองดู
ถ้าพี่แจ๊คได้ไปงานวันเกิดเกรสนะ

เรื่องฮาผ่านไปแล้วมาเคลียร์ดราม่ากันดีกว่า

คือเป็นลุคที่คุณเกรทการก้าวรับละครเรื่องใหม่

แล้วนางไปให้สัมภาษณ์กับสำนักนึงนะคะ

บอกว่าจริงแล้วลุคนี้นะคะก็คือ

ประเด็นนี้คุณผู้ชมกลายเป็นดราม่านะคะ
เพราะว่ามีคนเอาไปจับมาเป็นมีมเลยบอกว่า
เธอเนี่ยล้อเลียนกลุ่มเพศทางเลือกหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้นะคะเกรทบอกว่าไม่ได้ซีเรียสหรือทำให้เสียความมั่นใจ
เพราะเชื่อว่าคนเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดเธอล้อตัวเองนะคุณผู้ชม
ไม่ได้ล้อเล่นหรือว่าบูลลี่ใครเลยนะคะแต่ว่าก็ขอโทษนะคะ
ถ้าเรื่องนี้ทำให้ใครฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจค่ะ
เข้าใจว่ามันไม่เหมาะสมและอาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้
เพราะว่าในการจับมารวมประโยคอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าอันนี้มันอยู่ที่แบบมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะตีความหมายยังไงมากกว่า
แต่มันเป็นการเล่นกันสนุกเหมือนวันนั้นพี่นักข่าวทุกคนก็ส่งมา
เราก็เล่นกันแบบขำอะค่ะไม่ได้คิดว่าจะต้องไปทำให้มันเป๊ะมันไม่ได้ซีเรียส
เกรสก็คงเป็นตัวเองของตัวของตัวเองเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าอาจจะระมัดระวังคำพูดนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ถามว่าจะเปลี่ยนตัวเองจะระแวงจะนอยอะไรไหมไม่เลยค่ะ
สบายแต่ว่าถ้าทำให้ใครรู้สึกไม่พอใจก็ขอโทษด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้ก็เป็นเพื่อนๆพี่น้องในวงการพี่ๆทุกๆคนกันหมดอยู่แล้ว ค่ะก็คือไม่ได้เจตนานะคะ แต่อาจจะพูดเล่นพูดหัวเยอะเกินไป นิด นึงเนาะ ระวังนิดนึง ค่ะอืม ใช่ค่ะแต่ จริงๆเท่าที่อ่านคอมเมนต์ในเพจวันนั้นที่ดราม่าขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครด่าเกรซเลยนะ เออสาวๆแบบเพื่อนๆประเภทสองต่างๆเนี่ยเขาก็เฮฮากันไปเข้าใจว่ามันเป็นมุกตลกนะคุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสมากนะคะ ค่ะ เฮฮาเนาะ อืม ค่ะ